เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คนพูดถึงกันเยอะพอสมควรเกี่ยวกับน้องหยาด

อย่างที่ยายเขาออกมาประกาศแล้วว่าโอเคล่ะเขากำลังจะมีข่าวดีนะ
ก็คือเขากำลังจะเป็นแม่คนนั่นแหละ
แล้วก็กำหนดแต่งงานเขาจะจัดในเดือนเมษายน
แบบที่ตั้งใจกันไว้มานานแล้วอยากขอขอบคุณทุกคำอวยพรทุกคน
ต่อมาวันนี้ที่คนพูดถึงกันเยอะ เยอะจริงๆ คือเพจพุทธะที่แท้จริง
เขาออกมาแชร์อย่างนี้เขาออกมาแชร์ว่าหยาดเนี่ย
เคยถูกหมอลักษณ์หมอลักษณ์นี่อย่าทักอะไรเลยนะ จริงๆคือพี่กำลังจะพูดเสมอว่าแบบว่าหมอลักษณ์เนี่ยอย่าทักอะไรเลยนะ แล้ว ฮะ
เคยถูกหมอลักษณ์เนี่ย ดวงกาดเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะท้องก่อนแต่งนะ ขณะที่เจ้าตัวก็ตอบกลับตอนนั้นมันรู้สึกจะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองป่ะ อืม
เขาบอกสิบสามปีที่แล้ว สิบสามปีที่แล้วอะ ก็หยาดก็ย้อนกลับไปเลยขนาดพ่อแม่ยังไม่เคยเตือนเลย
อาจารย์ลักษณ์ไม่น่าจะมาเตือนเรื่องแบบนี้เพราะตัวเองเนี่ยยังเด็กเกินไปถ้าย้อนกลับไปตอนน้องหยาดก็เป็นเด็กๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เขาบอกว่าเพราะว่าฉะนั้นถ้าเขาใช้รักเลขานิเทศต่อไปเขาจะตุย เขาจะตุยใช่ไหม อ๋อเขาเลยเปลี่ยนเป็นราชสีห์
ใช่ ก็คือหนีหนีดวงก็คือเปลี่ยนชื่อก็คือต้องไปอาศัยในตระกูลของราชสีห์เพราะราชสีห์เนี่ย เป็นสัตว์คือแบบอมตะฆ่าไม่ตาย

ซัดว่าทำนายมั่วเรื่องท้องก่อนแต่งเนี่ย
หยาดให้สัมภาษณ์ตั้งแต่วันที่แปดมกราคมสองพันห้า

ขอบคุณเพจพุทธที่แท้จริงที่ขุดเรื่องเก่าที่ประชาชนคนไทยเนี่ยลืมไปแล้ว
ปีที่แล้ว อาจารย์ก็คือหมอลักษณ์เนี่ยเคยให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ เมื่อก่อนถ้าสมมติเราย้อนกลับไปทุกปีเนี่ยไทยรัฐก็จะมีการทำนาย ครับ อืม
หมอลักษณ์นี่แหละว่าแต่ละปีแต่ละปีจะเป็นยังไงถูกต้องไหมทุกวันนี้ยังมีอยู่ไหม ไม่มีแล้วเพราะว่า

อาจารย์ผีเข้าผีออกเธอก็พูดไปเลยแล้วกัน

ไม่วันนั้นที่เราไปทำบุญที่ออฟฟิศที่โพลิพัส
ไม่ถึงปี เจออยู่เจออยู่เจออยู่เออเจออยู่

ใช่ก็ที่เตือนคุณแม่ไง

ล่าสุดนางฝากแองจี้มาเตือนเธออยู่ใช่ไหม

ระวังนะเดี๋ยวจะมีเรื่อง
เดี๋ยวจะมีเรื่องเกี่ยวกับออนไลน์
หรืออะไรงานคุณจะต้องสะดุด

โอ้โหประเดิมหนึ่งมีนาคมเลยไม่เห็นเหรอ

แล้วทำไมหมอลักษณ์ไม่รับโทรศัพท์ล่ะ

เพราะว่าเพิ่งเสาร์ที่ผ่านมาในสืบสองราศีให้เลขถูกไง

กำลังคุยกันดิบดีหายไปเลยว่ะ

ไปบุกบ้านนางเลยนางจะให้เข้าบ้านนางไหม
กว่าจะเข้าได้คุณแม่เหมือนเขาวงกฎ

อะไรรู้ป่ะนางพูดมาคำนึงแล้วเราก็สะอึก

ผมไลฟ์แป๊บหนึ่งคนก็ดูผมเป็นล้านแล้ว นั่น อ๋อนั่นน่ะ ไม่ต้องเป็นไม่ต้องถึงคชา ภานางพูดอย่างนี้ไม่ต้อง นางบอกว่าแล้วนางบอกว่าเนี่ยอะเวลาโอ้โ ห
ไม่ยังไง แองจี้กับปุ๊กปุ๊กปากแดงอะจะต้องขนฉากไป standby รอบ้านนาง รู้รู้รู้อันนี้เราไม่รู้

ไม่อาจารย์เขาต้องแบบบางทีช่วงเวลาอาจจะเป็นส่วนสำคัญไง ใช่ค่ะ

เขาก็ต้องตอบแฟนเพจไลฟ์สดแล้วก็บางทีเขาก็จะแบบ

ฟันทงฟันทงเนี่ยฟันทงตีหนึ่งตีสองนะที่

เพราะว่ากลางวันอาจารย์จะค่อยแบบมันไม่ค่อยเสถียร
ตื่นไม่ตื่นเนอะ ต้องกลางคืน มืดจริง ต้องแม่นกลางคืนอย่างนี้ background ข้างหลังเนี่ยคือมืดจริง

ภาพใหม่นี่ มาแล้วข้างหลังอุ้ย
โอ้โหพญานาคเต็มแขนนะ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ไทย
แล้วก็สำนักข่าวตอนนั้นก็ผู้จัดการออนไลน์

เพจดังกล่าวเนี่ยขุดสิ่งที่ประชาชนลืมมาเผยแพร่วันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

ติดตามข่าววงการบันเทิงคงทราบกัน
ขอขอบคุณครับรักราชศรี
เอาอย่างนี้ตอนนั้นเมย์คิดดูนั่งทำรายการตอนนั้นเราทำ
มูไนท์หรือท็อกทะลุดาววะมูไนท์
มูไนท์นางมาช่วยตอนหลังตอนก่อนที่แบบว่าซีซั่นสุดท้าย
ปรากฏนางมาปุ๊บนางมาถึงก็นางก็เพิ่งมาถึง
ทำไมผมเห็นบ้านคุณเนี่ย ไม่รู้ว่าคนที่เลี้ยงคุณมา

อ๋ออันนี้ที่ทักนี่คืออาจารย์ลักษณ์ทักพี่

แล้วก็แบบว่า ไม่ถึงสัก นานไหมมด

การดูดวงของหมอลักษณ์เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นพรุ่งนี้มาลืนนี้เว้ย

มันไปเกิดขึ้นอย่างต่ำเลยนะหกเดือน

ก็อย่างทาทายังเนี่ยนางก็ดูท้องถ้าเราเอาอย่างนี้
ทอล์กทะลุดาวจบไปกี่ปีฮะสี่ห้าปีได้แล้วเนาะเราไม่ได้ทำมาสี่
คุณลองไปดูเทปเดิมของท็อกทะลุดาวสิสิ่งที่เขาทำลายตอนนี้มันเกิดขึ้นหมดเลย
ตอนที่เราทำท็อกทะลุดาวนี่เป็นรายการวาไรตี้เริ่มเปิดเปิดช่องไทยรัฐวันแรกออน
ตอนนั้นทาทามาก็ยังแบบมาในฐานะศิลปินทั่วไป

แต่ทุกวันนี้เราเอาข่าวเวลาเสพข่าวกันอะ
เราชอบแบบว่าเฮ้ยสองสามวันเกิด

เขาดูลักษณะแบบบางทีอีกปีสองปีเกิด

ทิ้ง อ๋อ แต่ไม่ใช่แบบสุ่มสี่สุ่มห้าไปให้อาจารย์ดู

ถ้าตานางแดงแล้วเดินเข้ามาน่ะ

หรือนางนางดมยานัดเยอะ
ไม่แต่เขาชอบทักพี่เช้าว่าจะรวยไปร้อยล้านนะ

ไม่ถึงร้อยล้านครับผมนะฮะ

เนี่ยอยู่ดีฉันก็ไม่รู้ว่าปุ๊กโกะเนี่ยคุณอะ
อย่าอะไรวะอย่าหลงตัวเองมากนักอย่าบิดตัวเองมากนัก

ตอนนี้ปุ๊กโกะไปทำศัยกรรมมาไงเธอ
แล้วบิดผอมสวยไม่ยอมทำพิธีกรงานยืนสวยสวยอย่างเดียวเอาปุ๊กกบพักงานลูกยืนสวยเยอะเกินหนูพักลูกไม่มาลูก พักลูก เหลือวันเดียวลูก โถนึกว่าเรื่องอะไร ค่ะทุกวันนี้อ้วนสองวันแล้วจ้า ครับผม บุโกะ อ่า อะไรนะคะ อ๋อไม่สองวันวันนี้เหมือนกันเจอเหมือนกัน ฉันพักงานสามวันพร้อมคุณแม่เนี่ย กัดฟันพูดด้วย แกแกเดียวกับนายตกใจไหม ไม่ตกใจแต่ว่าอุ้ยฉันพักงานพร้อมคุณแม่เนี่ยแจ็คพอต
สามวันนะวะ ดิน
ตัดภาพกลับไปดูเทปวันนั้นแล้วจะเข้าใจว่าเกิดอะไร

วันที่หยุดนี่คือวุ่นวายมากเหมือนกัน

เพราะว่าหลังจากคุณแม่พูดในรายการเมื่อวานใช่ไหม

บอกว่ามดดำยุติพิธีกรตกใจ

หยุดไปสามวันนะคะคุณผู้ชมนะ